ยังไง วันนี้ตั้งใจมาขอโทษแม่เลย กับเรื่องอย่างที่ผ่านมา ขอโทษเรื่องอะไร ขอโทษเรื่องที่ถอนตัวด้วยค่ะแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ให้เรื่องทุกอย่าง มันแต่ลูกโอเคใช่ไหมลูกโอเคใช่ไหมลูก

ดีขึ้นดีขึ้นหรือยัง ดี ขึ้นหรือยัง ดีขึ้น แล้วค่ะตอนนี้ก็

เพราะว่าหนูอย่าลืมว่าเราคือแม่ลูกกัน

ก็แบบ รักล่ะ

แบบว่า แบบแบบเขาเรียกว่าแนะนำเพื่อนๆน้องๆอะไรอย่าง
นะ นะลูกนะ รักลูกนะ ขอกอดอีกทีแม่ ถึงเนี่ยจ้า

แล้วก็มาให้กำลังใจ

ได้เข้ารอบไหมคะหรือยังไงคะ ก็ ก็ไม่ได้เข้ารอบ

ในเรื่องอื่นๆของกันต่อไปค่ะ

คุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะกับแม่น็อต
แล้วก็มีการคุยกันให้กำลังใจกันคุยกันปรึกษากันเรื่องอื่นๆอยู่แล้วค่ะ
ก็ขอบคุณแม่น็อตนะคะที่ที่ ที่ให้โอกาสตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ